เหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะ น่าแปลกใจนะคุณคิง
หญิงสาวรายนี้เป็นหญิงสาวกัมพูชา
เธอไปเดินตลาดเพื่อซื้อของตลาดนะคะคำว่าตลาด
กับสามีอยู่ดีมีกระสุนเจาะเข้ามาที่บริเวณท้องของเธอ
แล้วทะลุตับจนเธออาการสาหัสระหว่างเดินอยู่ในตลาดกับสามี
ยังไม่รู้ด้วยซ้ำใครยิง แล้วกระสุนมาจากไหน ครับ
ตัวเธอเองยังพอเล่าเหตุการณ์ได้บ้างและตัวเธอเองก็ไม่รู้
ยืนยันไม่เคยมีปัญหากับใคร
คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตลาดนัดแห่งหนึ่งนะคะ
อยู่ที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองค่ะ
เย็นเมื่อวานนี้แหละค่ะแล้วในขณะนี้ตำรวจเองพยายามสืบสวนสอบสวน
ตามหาเจ้าของกระสุนนี้หรือใครเป็นคนยิงเธอ
พอตำรวจสภปลวกแดงเนี่ยลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
เจอหญิงชาวกัมพูชาอายุ สามสิบหก ปี ทราบชื่อคือนางสาวรัฐค่ะ
โดนกระสุนปริศนาเจาะเข้าบริเวณด้านหลัง

ระหว่างเดินซื้อกับข้าวอยู่กับสามีที่ตลาดแท้ๆ
กู้ภัยเนี่ยเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
อย่างที่บอกว่าเธอยังพอให้ข้อมูลให้ข้อมูลเล่าเหตุการณ์ได้บ้าง
บอกกับผู้สื่อข่าวสั้นว่าเธอไม่รู้เลยใครยิงเธอ
แต่เธอไม่เคยมีปัญหากับใครแน่นอนค่ะ ใครยิง รู้จักคนยิงไหม ไม่รู้ค่ะ เขามายังไง
เนี่ยค่ะคือยังพอมีสติ
ยังพอพูดได้บ้างแต่คือสายหน้าอย่างเดียว
บอกไม่รู้จริงไม่รู้ใครยิงเธอ
แต่คุณคิงหลายคนก็อาจจะพุ่งเป้าไปที่สามี
เพราะสามีคือคนที่เดินที่ตลาดอยู่กับเธอ

ตัวนายรัฐาจริงเขาไม่ได้หนีไปไหนนะ
สามีของเธอค่ะอายุสี่สิบสองปี
บอกว่าผมก็ไม่รู้นะว่าใครยิงเมียผม
แต่หลังเกิดเหตุพอเมียผมโดนกระสุน

ตอนนี้ผมยังงงอยู่เลยว่าใครมายิงเมียแล้ว
ไม่รู้ว่ากระสุนมาจากทิศทางไหน
ยืนยันเลยว่าผมกับเมียไม่เคยมีปัญหากับใครค่ะ
แล้วไม่เคยรู้จักกันเลย อยู่ๆก็โดนยิงใช่ไหมครับ พี่มาซื้ออะไรเอ่ย ไปซื้อไอ้ไอ้น้ำไม้ กับข้าวไปผลไม้ไปไหว้ แล้วพี่อยู่ทำงานอยู่ที่ไหน ไอ้ซอยชัก ที่ไหนนะ ซอยชักอ้อย ซอยซากอ้อย ครับ
นี่คือเรามาตลาดแล้วคนยิงเราก็ไม่รู้จักอยู่เขาก็มายิงเลยใช่ไหมครับ
แล้วโดนตรงไหนของพี่ผู้หญิงครับ โดนข้างหลัง
คุณผู้ชมคะทีนี้เนี่ยชาวบ้านนะที่เขาอยู่บริเวณนั้นตรงตลาดอะ
เขาก็เล่าให้ฟังค่ะบอกว่าก่อนเกิดเหตุทางด้านของนางเสารัตน์อะ
จังหวะนั้นก็มาที่ตลาดกับสามีจริงๆล่ะค่ะแล้วยืนเลือกซื้อไข่ไก่อยู่ในตลาด
ก็ดูไม่มีอะไรนะ แต่ระหว่างที่เธอกำลังยืนเลือกซื้อของ
อยู่ดีๆลักษณะคล้ายกับเสียงประทัดดังขึ้นหนึ่งนัด ครับ
แล้วหลังจากนั้นนางสาวรัฐทรุดตัวลงไปนอนกับพื้นทันทีค่ะ
ผู้สื่อข่าวนะคะคุณผู้ชมคะจากตอนแรกที่บอกว่านางสาวรัฐเนี่ยบาดเจ็บสาหัสนะ
เราก็ไปตามเรื่องนี้กลายเป็นว่าเธอเนี่ยเจ็บสาหัส
จนเพราะว่าอะไรคมกระสุนเจาะเข้าลงบริเวณด้านหลัง
ทะลุไปถึงตับของเธอ เธอเจ็บสาหัสแล้วสุดท้ายเธอเสียชีวิตนะคะ
ชาวบ้านบอกหลังเกิดเหตุสามีของคนตายนี่ชาวบ้านบอกนะคุณผู้ชม
เหมือนมีท่าทีน่าสงสัยเดินถือถุงหนึ่งอะ
ถุงถุงหนึ่งเนี่ยไปอยู่บริเวณข้างๆตึกของโรงพยาบาล
แล้วทุกคนก็ไม่รู้หรอกว่าไอ้ถุงนี้มันคืออะไรแล้วมีอะไรอยู่ในนั้น
หรือเอาอะไรไปทิ้งหรือไม่

นายรัฐาอาจจะมีการพกปืนไปเดินตลาดหรือเปล่า
แต่จากการตรวจค้นพื้นที่โดยรอบโรงพยาบาลไม่ได้พบปืนถูกนำมาทิ้งไว้แต่อย่างใดนะคะ คุณแซคณัฐวินค่ะผู้สื่อข่าวของเราเลยลง
พื้นที่เนี่ยภาพนี้ตอนที่จังหวะตำรวจไปตรวจค้นนะคะคุณผู้ชมบริเวณโดยรอบคุณแซคไปไหนไปที่ตลาดนั่นแหละ
ก็ไปเนี่ยไปตรงบริเวณตลาดก็พบว่าบรรยากาศเนี่ยนะคะ
ก็อาจจะต่างกันนิดนึงนะคะกับเย็นของเมื่อวาน
แล้วก็ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นตลาดเช้าไงคุณแซคก็เลยลองไปถามคนที่อยู่ในตลาด
พ่อค้าแม่ค้าพยานแวดล้อมหลายคนแต่หลายคนบอกไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์
แต่ตรงบริเวณตลาดมันมีภาพกล้องวงจรปิดนะบันทึกภาพเหตุการณ์ไว้ได้
คุณผู้ชมดูนะคะ กล้องวงจรปิดหน้าตลาด ในช่วงเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบแปดนาที
นี่นะคะ ตัวทางด้านของนางสาวรัฐคนตาย ซ้อนมอเตอร์ไซค์ซาเล้งของสามีสามีเป็นคนขี่
เข้ามาที่บริเวณตลาด จอดอยู่ตรงนั้น แล้วเธอเดินเข้าไปในตลาดก่อน
แต่ตัวสามีนายรัฐาเนี่ยยังนั่งอยู่ที่ซาเล้งอยู่ครู่หนึ่งแล้วก็เดินตามภรรยาตัวเองเข้าไป
ตอนเกิดเหตุกระสุนปืนปริศนาอย่างที่บอกพุ่งเข้าเจาะเข้าบริเวณช่วงท้องของนางเสารัตน์
กัมพูชารายนี้แต่ตอนนั้นเนี่ยคือกล้องเนี่ยมันไม่ได้บันทึกภาพเหตุการณ์
ตอนที่เกิดเหตุเอาไว้ได้ จะเห็นก็คือตอนที่มาที่ตลาด แต่สิ่งที่เห็นความวุ่นวายคุณผู้ชม
ตอนที่เธอโดนไปแล้วเนี่ยจะเห็นไหมคะว่าคนในตลาดเริ่มแล้วเอ๊ะเกิดอะไรขึ้น
มีคนเจ็บเหรอมีคนโดนลูกปืนเหรอเริ่มวิ่งวุ่นวายมองให้เห็นเลยว่ามีคนไปยืนมุงดู
หลายคนพยายามเข้าไปช่วยเหลือนางสาวรัฐผู้ตายค่ะ
หลังเกิดเหตุห้านาทีรถกู้ภัยมาถึงอย่างรวดเร็วและทำการปฐมพยาบาลเธอ
นำตัวเธอส่งโรงพยาบาลแต่อย่างที่บอกเธออาการสาหัส
สุดท้ายเธอเสียชีวิตนะคะ ไปคุยกับพ่อค้าท่านหนึ่งนะคุณคิง
พ่อค้าคุณธนาวุฒิค่ะอายุสี่สิบห้าปีเป็นพ่อค้าที่ขายน้ำพริกอยู่ในตลาดค่ะ
แล้วก็เป็นหนึ่งคนที่ไปช่วยปฐมพยาบาลนางสาวรัฐด้วย

ผมไม่คุ้นหน้านะสองสามีภรรยาคู่นี้
แล้วบอกว่าตอนที่ทั้งคู่เดินเลือกซื้ออาหารสุกในตลาดอะ
เอาจริงทุกคนก็เหมือนกันได้ยินแหละ

แต่คุณธนาวุฒิบอกว่าเสียงคล้ายเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
ตอนนั้นก็คิดแหละเออประทัดหรือเปล่า
จนกระทั่งเห็นหญิงสาวกัมพูชารายนั้นล้มลงไป

เพราะตอนที่เธอล้มลงไปเธอนอนเฉย
ไม่แม้แต่กระทั่งได้ยินเสียงครวนคลางโอดครวน

เลยแน่ใจว่าเธอต้องได้รับบาดเจ็บแน่นอนก็เลยเข้าไปช่วยเหลือค่ะ
เขาตบถุงหรือว่าอะไรกันเล่นกันอะไรกันอย่างนี้ใช่ไหมครับทีนี้ก็
มองพักหนึ่งก็ไม่ใช่นะ มีคนล้มลง อ่าเดี๋ยวผมก็วิ่งมาดู เขายิงกัน เป็นยังไงฮะตอนนั้นที่เรา ก็เขานอนอยู่ตรงนี้ครับ อ๋อนอนอยู่ตรงนี้เขาบอกว่ายังไงบ้าง ก็ ไม่เห็นเขาพูดอะไรกันหรือว่า
มีคนโดนยิงหรือเปล่าหรือไงอย่างนี้ครับ

ในขณะเดียวกันคุณผู้ชมคะมีความคืบหน้าทางคดีล่าสุดแล้วค่ะ

จับตัวคนก่อเหตุได้แล้วคุณคิงคุณผู้ชม
แล้วทราบว่าผู้ก่อเหตุนั้นเป็นพ่อค้าที่อยู่ในพื้นที่ตรงตลาดนั้นแหละค่ะ
แล้วพบว่ามีปืนติดตัวเอาไว้ด้วย
ตอนนี้อยู่ระหว่างในการสอบปากคำ
แจ้งข้อหาดำเนินคดีตามกฎหมายเรื่องข้อหาพกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะ
แล้วกระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิตนะคะ
ส่วนร่างของนางสาวรัฐนั้นทางครอบครัวนำร่างไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนา
การชดใช้เยียวยาต่างๆกับครอบครัวผู้ตาย
ชุดสืบสวนบอกว่าเดี๋ยวจะเชิญตัวนะคะ
เข้าไปพบอาจจะต้องเชิญตัวสามีและครอบครัว
ไปพบนี่แหละก็พูดคุยเรื่องของการแจ้งสิทธิ์ต่างๆตามขั้นตอนต่อไปค่ะ